ต่อกันที่บรรดาศิลปินกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม

ซึ่งงานนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการรวมศิลปินไว้กว่าร้อยชีวิตกันเลยทีเดียว
ที่จะไปสร้างความสุขผ่านเสียงเพลงนะคะ
ในปีนี้เนี่ยก็มีทั้งนักแสดงแล้วก็ศิลปินอีกเกือบร้อยชีวิตมาร่วมงานนะ

จนทำให้ต้องรีบไปหาคุณหมอเพื่อเช็คร่างกาย

ส่งผลกับอาชีพศิลปินอยู่เหมือนกัน
ซึ่งทำให้ทุกวันนี้ต้องหันมาดูแลสุขภาพ

เพราะไม่อยากให้อาการป่วยส่งผลกระทบต่องาน

แต่ว่าช่วงหลังคือพอเรารู้ว่าหนึ่งพอรับเยอะ
คอก็บวมแล้วก็มีโอกาสเป็นซีส
เส้นเสียงอะไรเงี้ยก็เลยเหลือแค่นี้ครับ
เดือนละสิบสองงานอย่างเงี้ยโชว์แล้วก็
สุขภาพจิตดีด้วยไม่เครียดเคยเป็นแล้วครับแล้วก็
แต่โชคดีที่อย่างเคสผมอาจจะร่างกายฟื้นฟู ได้

ก็ได้พักสักแบบเดือนนึง

ผมว่าปัจจุบันคือโลกที่มันเกิดจากการเล่นโทรศัพท์
ถ้าร่างกายคนเราถ้าถืออย่างนี้ บ่อยอะไรอย่างนี้

กลายเป็นว่ามันก็เป็นมีผลหมดเลยครับ
แล้วเวลาพอเล่นคอนเสิร์ตผมดีดกีต้าอย่างนี้
อ้าวมีอยู่วันหนึ่ง คือหันไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
พักผ่อนครับอย่างเดียว
คือโทษของการเล่นโทรศัพท์ คืออยู่ท่านี้ตลอดไง
มันกล้ามเนื้อมันเกร็ง มันเกร็งเพราะมันอยู่ค้างท่าเดียว
บางคนเขาบอกว่าเป็นเหน็บบางคนบอกว่าตาพร่า
อันนี้คือผลกระทบที่เกิดจากการเล่นโทรศัพท์มือถือนาน
บางคนส่งผลต่อจิตใจด้วยเวลาเสพอะไรอยู่บนโซเชียลเยอะ

วางโทรศัพท์บ้างดีกว่าหันหาคนข้างบ้าง

คุณดีกว่าคอเคล็ดข้างหนึ่งเลยเนี่ย

เอาจริงก็คือวางจากโซเชียลบ้างพักบ้าง
หรือว่าเล่นเสร็จแล้วก็คลายกล้ามเนื้อบ้าง
นี่ก็เป็นตัวอย่างนะขนาดพี่ปั๊บเนี่ยโอ้โห
เป็นนักร้องนะเขามีการออกกำลังกงออกกำลังกายเยอะด้วย
เป็นตัวอย่างกันไปนะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกัน
พี่ปั๊บหายไวจะได้สร้างความสุขให้กับแฟน